แค่ตัวหนังสือก็ดูสยองแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ต้องบอกว่า
นอกจากเรื่องของประเพณีเรื่องของความเชื่อแล้วก็เรื่องของพิธีกรรมที่เขาสืบทอดกันมาด้วยนะคะ
โดยพิธีกรรมนี้เนี่ยเชื่อกันว่าจะสามารถทำนายทายทักอาการเจ็บป่วยต่างได้
ที่นี่คือที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
เป็นการประกอบพิธีของชาวบ้านชาวล้านนาทำพิธีกรรมโบราณที่ชื่อว่าผีย่าหม้อนึ่ง
อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผีพ่อดำแม่ดำ
เขาเชื่อกันว่าพิธีกรรมนี้นะสามารถทำนายทายทักว่าหาของที่หายไป
หรือหาอาการเจ็บป่วยต่างได้
รวมถึงถามไทยถึงเด็กทารกที่กำลังจะมาเกิดได้อีกด้วย
นี่ค่ะเป็นประเพณีโบราณของชาวล้านนาที่เขาสืบทอดกันมายาวนาน
ปัจจุบันเนี่ยแทบจะหาดูไม่ได้แล้ว
คราวนี้มาดูอุปกรณ์กันบ้างพ่อแม่เขาใช้อุปกรณ์อะไรในการทำนายไทยทัก
สิ่งสำคัญต้องใช้ก็คือนี่ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับนึ่งข้าว
แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เอามาคาดเป็นแขนเป็นขา

นี่นะคะแล้วก็คลุมด้วยผ้าสีดำหรือเสื้อสีดำ
ก็เลยจะเรียกว่าผีหม้อนึ่งนั่นเองนะคะ
จากนั้นแล้วค่ะเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็จะเรียกผีหรือวิญญาณให้เข้ามาสิงในอุปกรณ์นี้
นอกจากนั้นแล้วค่ะผู้ที่มาร่วมพิธีก็ต้องเตรียมอุปกรณ์หรือเครื่องสักการะมาร่วมพิธีกรรมด้วย

ข้าวเหนียวสองปั้น เสร็จแล้วค่ะก็จะถามไถ่กับร่างทรงซึ่งเป็นผีย่าหม้อนึ่งนี่นะคะ
ถ้าหากว่าทายสิ่งใดแล้วก็จะมีการถูกเคาะอุปกรณ์ลงไปในกระจาดอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ถ้าหากไม่ถูกก็จะไม่มีการเคาะอะไรเกิดขึ้น

ถ้าทายถูกก็จะเคาะลงแบบนี้
ถ้าท้ายไม่ถูกก็จะไม่เคาะอะไรลงไปในถาดตรงนี้

ซึ่งผู้ที่สืบทอดพิธีกรรมผีย่าหม้อนึ่งก็คือคุณยายแก้วเขียวสืบอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ
คุณยายบอกว่าได้สืบทอดพิธีกรรมนี้มาจากรุ่นคุณปูคุณย่าคุณตาคุณยายมานานแล้วอะค่ะ
ซึ่งการทำพิธีกรรมนี้นะตัวคุณยายแก้วเองจะเป็นเหมือนสื่อกลางในการที่จะสื่อสารกับผีหรือวิญญาณ

เวลาชาวบ้านเขาอยากรู้อะไรเนี่ยเขาก็ถามผ่านคุณยายแก้วนี่แหละนะคะ
แล้วผีย่าหม้อนึ่งก็จะตอบด้วยการเคาะกระจาด
ที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่าชาวบ้านที่มาทำพิธีส่วนมากนะ
จะได้คำตอบที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อะ เออนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่มันบอกด้วยเหตุผลไม่ได้
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวล้านนาที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ต้องการที่จะสืบทอดเพื่อไม่ให้ศูนย์หายต่อไป
ก็ต้องบอกว่านี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวของความเชื่อ
ใครไม่เคยเห็นไม่ได้มาอยู่ในบรรยากาศหรือถ้าจะถามหาเหตุผลอันนี้อาจจะตอบไม่ได้
แต่ถ้าหากว่าถามเอาความสบายใจถามเอาเรื่องของความเชื่อ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ
ก็เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแหละคือในสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ย
ในทุกชุมชนเขาก็จะมีเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีเอ่ยเรื่องของอะไรต่างแบบนี้
ที่เขาจะต้องมีการมีพิธีกรรมที่จะทำเพื่อเป็นแบบความสบายอกสบายใจของคนในชุมชนนั่นเอง
แต่ก็อย่างนี้เห็นแบบนี้ก็อยากคงอยากจะอนุรักษ์สืบทอดให้ลูกหลานในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยได้ต่อยอด
ที่เป็นพิธีกรรมโบราณของปู่ย่าตาทวดอะไรแบบนี้ เหมือนเป็นแบบที่พึ่งทางใจอีกแบบหนึ่งของคนโบราณเขานะคะ